ในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะบรรยากาศในเรื่องของการเดินหน้าทางเศรษฐกิจค่ะ
บรรยากาศการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบสี่ นั้น
นักธุรกิจก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะสนับสนุนและขับเคลื่อนธุรกิจตามนโยบาย สี่จุดศูนย์ ของทางภาครัฐ
เพราะว่าก็หวังไว้เหมือนกันว่าจะสร้างมูลค่าทางธุรกิจปีหน้า
ให้เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งแสนล้านบาทนะคะ
แต่เรื่องของการที่จะก้าวเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ ก็อาจจะทำให้แรงงานคนหายไปจากระบบถึงกว่า เจ็ด ล้านตำแหน่งค่ะ
เราไปติดตามการสัมมนาครั้งนี้กับคุณมาซีรีกล่อมแก้ว
รายงานมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เชิญเลยค่ะ
นักธุรกิจกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนที่เดินทางมาประชุมหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบสี่ ค่ะ
เห็นตรงกันว่าจะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการพัฒนานวัตกรรม สี่จุดศูนย์ ของประเทศไทยค่ะ
แต่ในขณะที่หลายคนนะคะก็ยังคงตั้งคำถามค่ะว่านวัตกรรม สี่จุดศูนย์ คืออะไร
ในวันนี้นะคะเรามีตัวอย่างง่ายๆ อย่างโรตีสายไหมของดีขึ้นชื่อจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนกรุงเก่ามักจะซื้อติดไม้ติดมือกลับไป
แต่หลังจากนี้รูปร่างหน้าตาของโรตีสายไหมที่วางขายก็จะเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ
โดยจะไม่อยู่ในถุงพลาสติกเหมือนเช่นเคย
เพราะพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาเพิ่มมูลค่าให้สินค้า ด้วยการออกแบบแพคเกจจิ้งให้ดูทันสมัย
และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถรับประทานได้
เพราะมีขายผ่านระบบออนไลน์ที่ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างธุรกิจที่กำลังปรับตัวเข้าสู่ยุค สี่จุด
ประธานกรรมการหอการค้าไทยมองว่าการใช้ความคิดสร้างสรรค์
หรือการนำนวัตกรรมมาต่อยอดสินค้า
หรือกระบวนการทำงานจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน

นักธุรกิจเข้าร่วมงานมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนค่ะ
พร้อมที่จะประสานความร่วมมือตามแนวทางประชารัฐ

และขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ สี่จุดศูนย์
โดยคาดว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจ

ขยายตัวได้ร้อยละสี่ตามเป้า
และบริการของประเทศไทยเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าปีละ

หรือช่วยให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวเพิ่มขึ้นได้ไม่ต่ำกว่าปีละ
ซึ่งจะช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อย
เติบโตที่ระดับ
นายอิสระย้ำว่าภาคธุรกิจต้องเร่งปรับตัวค่ะ
เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกสิ่งจะถูกเชื่อมโยงด้วยเทคโนโลยี
ทำให้กระบวนการทางธุรกิจเปลี่ยนไป
จะต้องมีการสานนวัตกรรมต่างๆ
เช่นการนำหุ่นยนต์เข้ามาแทนที่การทำงานของมนุษย์
คาดว่าแรงงานจะหายไปจากระบบประมาณ เจ็ด ล้านตำแหน่ง
ส่วนผลการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการกลุ่มย่อย
ได้ข้อสรุปถึงประเด็นที่ยังต้องแก้ไข
เช่นการปลดล็อกมาตรการกีดกันทางการค้าต่างๆ

และการจัดตั้งศูนย์รวมข้อมูลการค้าเพื่อผู้ประกอบการไทย
กลุ่มที่สอง องค์กรที่ประสบความสำเร็จในภาวะเศรษฐกิจยุคใหม่ค่ะ
จะนำเสนอให้เน้นพัฒนาภาคการเกษตร
ที่เป็นฟันเฟืองสำคัญของประเทศ
ด้วยการพัฒนาจากผู้ประกอบการ
และการสนับสนุนจากภาครัฐ
กลุ่มที่สามได้ข้อสรุปว่าจะนำศิลปะวัฒนธรรมในแต่ละภูมิภาค
มาประยุกต์พัฒนาการค้าและการบริการ
โดยหอการค้าไทยนะคะจะช่วยพัฒนาผู้ประกอบการให้มีคุณภาพ
โดยข้อสรุปของสัมมนานะคะจะถูกรวบรวมเพื่อนำเสนอในสมุดปกขาวค่ะ
นำเสนอแก่นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
ที่จะเดินทางมาเป็นตัวแทนในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นำไปใช้ในการปฏิรูปประเทศต่อไป
มาสิรีกล่อมแก้ว ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ